ต่อกันที่เรื่องหมาหมาทีนี้หมาอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับคนเลยเจ้าเขี้ยวเงินค่ะ
หลังอานนะคะ อายุ สี่ เดือนเท่านั้นเองค่ะ หายออกไปจากบ้าน หลังจากนั้นภาพสุดท้ายที่มันไปปรากฏคือคลินิกสัตวแพทย์แห่งหนึ่ง
ที่มันเคยไปฉีดวัคซีนมันไม่รู้มันจำได้ยังไงนะว่ามันเคยไปฉีดวัคซีนที่นี่แล้วมันไปขอความช่วยเหลือเห็นไหมคะ
มันอยู่ที่หน้าร้านและภาพกล้องวงจรปิด
ใช่มันเห่าเรียกเห่าเรียกปุ๊บไม่เปิดใช่ไหม
เอามือตะกุยเลยทีนี้ตะกุยกระจก
จนพนักงานด้านในจะต้องออกมา
ถ้ามันพูดได้มันคงบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยนะ
พนักงานด้านในก็คงจะถามเหมือนกันแหละอยากจะถามเหมือนกันแหละ
ถ้ามันพูดได้เนี่ยมีอะไรลูกให้แม่ช่วยอะไร

แต่น้องที่เขาออกมาช่วยมันเนี่ยเขาบอกว่าเขาจำมันได้
จำมันได้ว่าเจ้าตัวนี้เคยมาฉีดวัคซีน
เพราะพนักงานด้านหน้าเขาจะเล่นกับสุนัขทุกตัวไงคะ

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ
เจ้าสุนัขตัวสีดำมะเมื่อมตัวนี้ชื่อเจ้าเขี้ยวเงินค่ะ
เขาเรียกให้คนที่อยู่ด้านในคลินิก
เปิดประตูให้ออกมาช่วยเขาหน่อย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรประการค่ะ
ทางคลินิกเอาโพสต์เอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะ
พร้อมทั้งข้อความตามหาเจ้าของสุนัข
มีคนเข้ามาดูมีคนเข้ามาช่วยกันแชร์
มีคนเข้ามาช่วยแสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะ
ทีมข่าวค่ะต้องเดินทางไปที่คลินิกแห่งนี้นะคะ
ไปพูดคุยกับสัตวแพทย์หญิงแสงเดือนโชติพนัท

เล่าให้ฟังว่าผู้ช่วยสัตวแพทย์ตอนแรกได้ยินก่อน
ได้ยินเสียงหมาเห่าดังเลย
แล้วก็ใช้เท้าตะกุยกระจกหน้าร้าน
แล้วก็เห็นเดินวนไปวนมาอยู่หน้าร้าน
ตัดสินใจออกไปดูค่ะพบว่า

สุนัขตัวนี้เคยมาฉีดวัคซีนที่คลินิก
ก็เลยพยายามค้นหาประวัติการรักษา
แล้วก็โทรศัพท์แจ้งให้เจ้าของร้าน
ขออภัยค่ะเจ้าของเจ้าเขี้ยวเงินเนี่ย

ที่มาที่ไปมันหายออกจากบ้านมันหายได้ยังไง
ที่บ้านเขาเปิดเป็นร้านขายอาหาร

ปกติแล้วจะปล่อยหมาวิ่งอยู่แถวบ้านนี่แหละ
ช่วงบ่ายสามโมงถึงเวลาปิดร้าน
หมาตัวอื่นวิ่งกลับเข้าร้านหมดยกเว้นเขี้ยวเงินไม่เจอ
หายไปไหนก็ไม่รู้ตามหาก็ไม่เจอก็นึกในใจตอนนั้น
มันสี่เดือนไงน้ำหนักก็ไม่มากมีคนจับไปแล้วแน่นอน
ทำใจแล้วทำใจแล้วสามทุ่มค่ะได้รับโทรศัพท์จากคลินิก
บอกเคี่ยวเงินอยู่คลินิกและถามว่าคลินิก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
ของพวกมันมันมันดีมากนะ ปกตินี่หมาแบบนี้นี่เราจะเรียกว่าหมาแสนรู้ใช่ไหมอันนี้ต้องบอกว่าหมาล้านรู้ เก่งเกินโอ้โห คุณเพิ่มให้เป็นหลักล้านเลยนะ